สลับมาดูเรื่องราวดีๆเรื่องนี้กันหน่อยกันละกันครับ

คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าประเทศไทยกำลังจะมีท่าอวกาศยานนะ

ถ้า อวกาศที่แปลว่านอกโลก
สามารถส่งทั้งจรวดส่งดาวเทียมอุปกรณ์ต่างๆ
ขึ้นสู่อวกาศได้ ไม่ไกลเกินฝันครับ
และถ้าหากว่าเกิดขึ้นเนี่ยก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ในทุกมิตินะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของมูลค่าเศรษฐกิจอวกาศใหม่

ติดตามจากรายงานโดยคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ ท่าอวกาศยานหรือ spaceport สถานีส่งจรวดดาวเทียมและอุปกรณ์ต่างๆ ขึ้นสู่อวกาศกลายเป็นเทคโนโลยีอวกาศล่าสุดที่เป็นที่สนใจของทั่วโลก ด้วยมูลค่าทางเศรษฐกิจอวกาศที่เติบโตอย่าง
เนื่อง รายได้คาดการณ์จากอุตสาหกรรมท่าอวกาศยานทั่วโลกที่ให้บริการส่งจรวดสู่วงโคจร ภายในปี สองพันสามสิบ ปีเดียวอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท อุตสาหกรรมอวกาศในประเทศไทยปัจจุบันเติบโตอย่างต่อเนื่อง
มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท

เฉพาะค่าให้บริการอวกาศยานนับพันล้านบาท

หากไทยสร้างสเปซพอร์ตในประเทศ
จะเกิดประโยชน์ทุกมิติโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจ
จากปี สองพันสิบเก้า เนี่ยครับที่จะมีมูลค่า หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาท
ก็จะสามารถเพิ่มไปไปจนเป็นมูลค่า สามสิบสี่ ล้านล้านบาท

ซึ่งตรงนี้ก็ถ้าเปรียบเทียบเศรษฐกิจอวกาศใหม่
ก็จะถือว่าเป็นเค้ก ชิ้นใหม่ที่ที่ประเทศต่างๆ
อยากจะเข้าไปจับจองอยากจะได้ส่วนแบ่งมากที่สุด
ซึ่งประเทศไทยก็ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ที่มีความสนใจ
สเปซพอร์ตจะนำพาเศรษฐกิจอวกาศใหม่
และการเติบโตในอุตสาหกรรมด้านต่างๆเข้ามายังประเทศ
ซึ่งไทยมีความพร้อมด้านทำเลที่รอบด้าน
ทั้งมีแนวชายฝั่งบนคาบสมุทรใกล้เส้นศูนย์สูตร
มีมุมยิงหลายแบบเข้าถึงได้ง่าย
และไร้ภัยพิบัติรุนแรง
อกจากนี้ยังมีศูนย์ที่พร้อมขับเคลื่อนเทคโนโลยีอวกาศ

คุณผู้ชมคะจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
คือศูนย์ประกอบและทดสอบดาวเทียมแห่งชาติ

เพื่อให้มั่นใจว่ามีมาตรฐานตามที่ออกแบบเอาไว้นะคะ

ก็ต้องสวมใส่ชุดเพื่อป้องกันไฟฟ้าสถิตและฝุ่น
เพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์

ดวงแรกของประเทศไทยจากกองทัพอากาศ
พิสูจน์ศักยภาพการสร้างดาวเทียมด้วยฝีมือคนไทย

มันรวมสายวิทยาการต่างๆ อยู่ในดาวเทียมนี้มหาศาลเลยนะครับ
เช่นเรื่องของวิศวกรรมไฟฟ้า

วิศวกรรมสื่อสารนะครับ
ความทนทานของระบบอะไรพวกนี้
มันจะส่งผลให้องค์ความรู้จากดาวเทียมเนี่ย
ถ่ายทอดไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆของประเทศ
ในส่วนของทอก็ก็ใช้องค์กรเล็กๆของเราตรงนี้
ทำตัวอย่าง ให้ประเทศเห็น
ว่าถ้าเรามีความตั้งใจนะครับที่จะพัฒนาสร้างนวัตกรรม
ให้ให้เกิดประโยชน์กับประเทศ
โดยเฉพาะเรื่องของกิจการอวกาศ

ข้อมูลจำนวนการนำส่งขึ้นอวกาศในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเติบโตอย่างต่อเนื่อง
จาก หกสิบ ครั้งเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง
จำนวนดาวเทียมที่ถูกส่งเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด
จากปีละไม่ถึง หนึ่งร้อย ดวง มาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ดวง
ล่าสุดมีการเตรียมตั้งสำนักงานกิจการอวกาศหนุนเศรษฐกิจอวกาศ
คาดว่าจะสร้างรายได้ให้ไทย สามแสนล้านบาทในอีก สิบ ปี
นับว่าเป็นยุคทองของเศรษฐกิจอวกาศไทยในอนาคตอันใกล้ค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน